ทีนี้มาสร้างรายได้กันหน่อยดีกว่าช่วงนี้ใช้เงินเยอะใช่ไหม
แล้วรายได้ที่ว่าคืออะไรหน้าฝนพอฝนตกเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะแมงจีนูน
แมงจีนูนมันมาค่ะแล้วช่วงนี้เนี่ยราคาดีด้วย
คุณผู้ชมดูสิคือไม่ได้ไปกลางวันนะต้องมีแบบไฟเหมือนไฟส่องกบอะ
แล้วก็นี่ออกไปหาแมงจีนูนค่ะ นี่คือที่ป่าชุมชนตลิ่งชันที่คอนบุรีของโคราชค่ะ
ป่าเนี่ยฝนตกลงมาช่วงนี้ป่าก็กลับมาอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ก็เริ่มแตกยอดแตกใบเนี่ยนะคะ
แมงจีนูนเนี่ยก็จะขึ้นจากดินมาแล้วมาเกาะตามต้นไม้มาหาอาหารมาผสมพันธุ์นี่แหละค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องออกจับแมงจีนูนกันเอาไฟฉายส่องแบบนี้แล้ววิธีการจับล่ะก็ใช้มือจับนี่แหละค่ะ
นี่เห็นไหมเอื้อมจับมาบางตัวสูงสูงหน่อยก็ต้องมีอะไรนะขวดพลาสติกต่อกับไม้ยาว
สอยเขย่าให้มันลงขวดที่เขาเตรียมเอาไว้นะคะ
แล้วคือเขาบอกว่าแมงจีนูนเนี่ยคุณขวัญเอามาทำอาหารนะคุณ

แล้วก็กินกับข้าว สวยร้อนนะ ใช่
ถ้าได้เยอะเขาบอกว่าบางคนเอาไปขาย
คือนอกจากเอามากินกันทำเป็นดูดิน่าทานเนอะ
เขาก็จะเอาไปขายเขาบอกว่าบางทีได้เยอะระดับแบบสี่โลห้าโล

ราคาเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมรู้ไหมคะเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาท
ก็นี่คุณคิดดูจับมาได้ห้าโลนี่ก็คือก็พันห้าหน่อไปแล้ว ใช่นะ
แล้วช่วงนี้มันออกมาเยอะก็เกาะตามยอดไม้แล้วก็จะจับได้ง่ายนะคะ
ออกมาช่วงก่อนหน้าแรงคุณบางทีมันจะมากินใบอ่อน
ก็จะเห็นเกาะอยู่แบบนี้ก็ไปจับเลยนะฮะ
ใช่เขาบอกอีกสองสามเดือนเดี๋ยวมันเป็นช่วงฤดูวางไข่ด้วยนะ

ก็ทีนี้ก็จะไปเจอกันเยอะเลยแหละแบบนั้นนะคะ
อยู่ในรูอะไรกันเนี่ยก็จะกินก็ต้องใช้วิธีเอาเสียมไปขุดเอา
ใช่มันมีทั้งอยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างนะ
ก็หาวิธีในการจับมันไปนะครับ